พาคุณผู้ชมนะคะไปหาของเย็นทานกันสักหน่อย
เพราะว่าช่วงนี้ก่อนที่ฝนจะตกอากาศจะร้อนนะ

ต้องไปหาอะไรทานกันเป็นหวานเย็น

เอ้าตกลงบะหมี่หรือหวานเย็น

เอาเหรอนี่ของขาวหรือของหวานกันแน่เนี่ย

เอาบะหมี่เย็นเดี๋ยวพาไปดูนะคะที่อำเภอก้าวเลี้ยว

เป็นร้านบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวปกตินี่แหละ
แต่ว่าจะมีของแปลกมาเฉพาะช่วงหน้าร้อนนะ

ก็คือการเอาเส้นบะหมี่มาใส่เครื่องหวานเย็น
แล้วก็กินเพื่อคลายร้อน
ตอนนี้ก็เริ่มไม่ค่อยแน่ใจแล้วล่ะ

ลักษณะอยู่ในโถแบบนี้คือเป็นอาหารหวาน

อาหารหวานเลยฮะนี่ใส่ลูกชิดใส่ทับทิมใส่สมหวังนะ
ใช่ แห้วแห้ว แปลกมากแปลกมาก ครับ

ใช้บะหมี่เหลืองที่ทำเองลวกให้สุกก่อน
แล้วก็เอามาใส่ถ้วยใส่พุษาจีนใส่รากบัวเชื่อม
แห้วใส่สาคูราดน้ำเชื่อมนิดหน่อย
โปะน้ำแข็งแบบนี้รสชาติทำเป็นของหวานได้ดีเลย
เขาบอกหอมเย็นชื่นใจคลายร้อนได้ดีถ้วยละสามสิบบาทเองนะคะ
นางสาวชนนิพาปัญจงามพัฒนาเจ้าของร้านบอกว่า
ที่ร้านขายบะหมี่หวานเย็นมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้ว
ไม่ได้เพิ่งมาคิดนะขายมายี่สิบปีแล้ว
ดัดแปลงมาจากเหลี่ยงหุ้นหรือว่าลอดช่องเหลืองของคนจีน
สมัยก่อนจะมีแค่บะหมี่น้ำเชื่อมเท่านั้นเอง
แต่ก็ค่อยปรับปรุงเพิ่มเครื่องเข้าไป
เลยกลายเป็นเมนูที่ลูกค้านิยมในช่วงฤดูร้อน
เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงเย็น
ที่ตลาดสดก้าวเลี้ยวอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์
น่าไปลองชิมดูนะก็น่าจะมีความแปลก
เพราะบะหมี่เหลืองบะหมี่ไข่เนี่ยนะแต่ไปทานกับของหวาน
แต่เหมือนผมเคยทานยังไงไม่รู้นะ
แปลกใช่ไหม เคยชิมนะฮะอร่อยดีนะครับ แล้วก็